มีเหตุจ่าสิบเอ็ดเลือดร้อนนะคะบุกไปยิงศัตรูหัวใจถึงบ้านค่ะ
หนุ่มวัยยี่สิบสี่เนี่ยเสียชีวิตส่วนแฟนสาวนักศึกษาถูกยิงบาดเจ็บสาหัสนะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจก็สามารถจับกุมตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้แต่ว่าเจ้าตัวให้การภาคเศษ
รับแค่ว่าเป็นคนพกปืนไปแต่ว่าไม่ได้ฆ่าคนตายนะคะ
ปมเหตุเนี่ยก็มาจากจ่าสิบเอกคนนี้ไปแอบคบหากับฝ่ายหญิง
ขณะที่ทำงานช่วงโควิด สิบเก้า นะคะ จ่าสิบเอกฮารินอรุโนการอายุ สี่สิบสาม ปี
นายทหารประจำสำนักงานศาสดีจังหวัดศรีสะเกษถูกคุมตัวไปสอบปากคำ
หลังตำรวจจับกุมได้ที่ถนนสาธารณะตรงข้ามสถานีรถไฟหนองแวง
อำเภอเมืองศรีสะเกดค่ะหลังจากที่เขาไปก่อเหตุยิงนายเจษดา
ทองทรายอายุ ยี่สิบสี่ ปี และนางสาวกันนิกาผลยมาหรือส้มอายุ ยี่สิบ ปี
แฟนสาวของนายเจษดาที่บ้านพักหลังหนึ่งในพื้นที่
อาการเนี่ยสาหัสทั้งคู่ ต่อมานายเจษดาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะ
จากการสอบถามพ่อของนายเจษดาเขาเล่าว่าก่อนเกิดเหตุ
จ่าสิบเอกฮารินเนี่ยเดินเข้ามาในบ้านพ่อก็เลยถามว่ามาหาใคร
คนก่อเหตุบอกว่ามาหานางสาวกันนิกาแล้วก็เดินไปที่หน้าห้อง
เคาะประตูเรียกค่ะจากนั้นคนในห้องก็เลยเปิดประตูออกมา
สามคนนี้เขาก็คุยกันพักใหญ่คงจะตกลงอะไรกันสักอย่าง
ก่อนที่จ่าสิบเอกคารินจะเดินออกไปแล้วย้อนกลับมาใหม่
จากนั้นเปิดประตูเข้าไปแล้วชักปืนยิงใส่สองคน
บาดเจ็บสาหัสค่ะและนายเจษดาก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ส่วนจ่าสิบเอกฮารินหลังก่อเหตุก็ขับรถหลบหนีไปนะคะ สิบกว่านาทีสี่สิบนาทีนี่แหละมันมันก็ออกมาเปิดประตูออกมาผมก็นอนอยู่มันก็ย่างออกไปเป็นย่างไปคุณ โดนเติบ ประมาณสักสิบนาทีเนี่ยมันลบมาใหม่
นายเจษดาและนางสาวกันนิกาเนี่ยเขาคบหาเป็นแฟนกันมาอยู่แล้ว

ละค่ะนางสาวกันนิกาเรียนอยู่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
แต่ว่าช่วงที่มีโควิดสิบเก้าทางมหาวิทยาลัยปิด
ก็เลยไปสมัครทำงานเป็นลูกจ้างที่สำนักงานศัสดีจังหวัดศรีสะเกษ
จนไปรู้จักกับจ่าสิบเอกฮารินแล้วก็มีความสัมพันธ์กันลึกซึ้งนะคะ
นางสาวกันนิกาไปเช่าห้องอยู่ในตัวเมืองศรีสะเกดโดยบอกกับนายเจษดาอ้างบอกว่า
ใกล้ที่ทำงานพอวันศุกร์ก็กลับบ้านเพราะเสาร์อาทิตย์หยุดค่ะ
ขณะนี้ทางพนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหาจ่าสิบเอกฮรินฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพยายามฆ่า
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ซึ่งจ่าสิบเอกฮารินให้การรับสารภาพในข้อหาพกพาอาวุธปืน
แต่ปฏิเสธในข้อหาฆ่าผู้อื่นและพยายามฆ่านะคะ โดยผู้ต้องหาเนี่ยเป็นทหาร
ตำรวจก็เลยนำตัวส่งฝากขังที่ศาลทหารจังหวัดสุรินทร์
และจะได้นัดสอบปากคำต่อหน้านายทหารพระธรรมนูญต่อไปค่ะ